ถ้าพูดถึงรถเมย์สายแปดนะครับหลายคนอาจจะรู้จักชื่อเสียงเป็นอย่างดี
ส่วนใหญ่ก็มักจะไปในทางที่ไม่ดีนักนะครับไม่ว่าจะเป็นการขับที่หวาดเสียว
มารยาทในการบริการอุบัติเหตุที่เกิดบ่อยครั้ง
จนทำให้มีคนเสียชีวิตซึ่งก็มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้
อย่างกว้างขวางในโลกโซเชียลมาเป็นเวลานานแล้วนะครับ แต่ก็ยังคงเกิดเหตุซ้ำ
แต่ว่าล่าสุดครับมีมาตรการขั้นเด็ดขาดออกมาแล้ว
โดยองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนะครับได้ให้ผู้ประกอบการรถเมย์สาย แปด
เร่งแก้ไขปัญหาภายใน สาม เดือน หากยังเกิดปัญหาซ้ำเดิม
ก็จะพิจารณายกเลิกสัมปทานการเดินรถ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณขวัญโมชาครับ
รถเมย์สายแปดวิ่งให้บริการในเส้นทางแฮปปี้แลนด์สะพานพุทธ
กำลังพยายามปาดหน้ารถอื่นเข้าช่องจราจรซ้ายสุด
จากที่วิ่งอยู่ขวาสุดเพื่อจอดรับผู้โดยสาร
การขับรถเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเช่นนี้
เป็นพฤติกรรมที่ผู้ใช้รถใช้ถนนในเส้นทางนี้พบเห็นเป็นประจำ
ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รถเมล์สายแปดยังคงครองแชมป์

ในฐานะรถเอกชนร่วมบริการที่ได้รับการร้องเรียนมากที่สุด
โดยเฉพาะพนักงานขับรถโดยประมาทและหวาดเสียว
และใช้กิริยาวาจาไม่สุภาพ
ประชาชนที่ใช้บริการส่วนใหญ่บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
ถึงเวลาที่จะต้องพัฒนาบริการของรถเมล์สาย

สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการคัดกรองพนักงานประจำรถ
ให้มีคุณภาพกว่าที่เป็นอยู่

ว่าแบบเขาจะขับเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาไปอะไรอย่างนี้
แล้วก็บางทีก็แบบว่าคนเก็บคนเก็บเงินอะไรอย่างนี้
เขาก็แบบตะโกนด่านู่นนี่นั่น
หนูว่าต้องปรับปรุงที่คนคนขับแล้วก็คนกระเป๋ารถเมย
แบบโดยตรงเลยพี่แบบว่าคัดคนนิดนึงอะ
ไม่ใช่แบบให้ใครมาขับอะไรอย่างนี้ก็ได้
จริงแล้วน่าจะแบบว่าแบบความปลอดภัยค่ะ

ด้วยว่าอาจจะไปเฉียดรถคันอื่นหรือเปล่า
คือแบบความปลอดภัยด้วยเวลาคนที่โหนอยู่เวลาขับแรง

ทีมข่าวทดลองใช้บริการตั้งแต่ย่านจตุจักรไปจนถึงบางกะปิ

พนักงานขับรถจะเร่งเครื่องยนต์เพื่อทำความเร็ว
ขณะเดียวกันยังเปลี่ยนไปใช้ช่องจราจรขวาสุดแบบกระทันหัน
เจ้าของสัมปทานรถเมษายแปดยืนยันว่า
ดำเนินการแก้ไขปัญหาตามข้อร้องเรียนอย่างต่อเนื่อง
แต่ด้วยปริมาณรถที่ให้บริการสูงถึง หนึ่งร้อย คัน
และมีผู้โดยสารมากกว่าวันละ สองหมื่น คน
เป็นสาเหตุส่วนหนึ่งอาจทำให้มีข้อร้องเรียนจำนวนมาก
ขณะเดียวกันยังขาดแคลนพนักงานประจำรถ
จริงนะปัจจุบันผู้ประกอบการทุกคน
ก็กรองพนักงานขับรถเนี่ยค่อนข้าง เยอะ
แต่ด้วยปัญหาของสภาวะแวดล้อมในปัจจุบันเนี่ย
เราขาดแคลนพนักงานขับรถเนี่ยพนักงานให้บริการเนี่ย
อยู่แล้วในปัจจุบัน
ทำให้พนักงานที่จะเข้ามาทำงานในอาชีพนี้ลดลง
คือแต่ด้วยความที่ว่าถึงลดลงยังไงเนี่ย
เราก็ยังพิจารณาที่จะคัดกองให้ได้มากที่สุด
และได้คุณภาพที่ดีที่สุด
พร้อมยืนยันด้วยว่าไม่มีการกำหนดรายได้ขั้นต่ำในการให้บริการ
จนส่งผลให้พนักงานประจำรถต้องขับรถ
ด้วยความเร็วเพื่อแย่งรับผู้โดยสาร
เนื่องจากมีผู้ให้บริการถึงสี่บริษัท
แต่พนักงานขับรถจะได้รับรายได้พิเศษร้อยละสิบ
ส่วนพนักงานเก็บค่าโดยสารได้ร้อยละห้าจากยอดจำหน่ายตั๋วโดยสาร
ผู้อำนวยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขอสมกยอมรับว่า
ปัญหาหลักของรถเมล์สายแปดเกิดจากการบริหารจัดการของผู้ประกอบการ
ขณะที่การบริการยังเน้นประโยชน์ของธุรกิจมากกว่าประโยชน์ของผู้ใช้บริการ

ญาหรือมีหนึ่งสัญญา
เรามีหลักเกณฑ์ในการเดินรถอยู่แล้วถูกไหม
ท่านจะมีห้าสัญญาหกสัญญาท่านก็ต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์
ไม่ได้หมายความว่ามีหนึ่งสัญญาแล้วออกรถเรียงคัน
แต่พอมีห้าสัญญาออกแย่งกันไม่ใช่
เรามีกฎเกณฑ์ในการบริหารจัดการที่ชัดเจนมีระเบียบ
มีขั้นตอนในการปล่อยรถมีขั้นตอนในการดำเนินการ
ผมเชื่อว่าเรามีระเบียบทุกอย่างถูกไหมครับ
ไม่ใช่ว่ามีจริงคำว่ามีหกหรือเจ็ดหรือแปดสัญญา

มันอยู่ที่ว่าทุกคนได้ปฏิบัติตามกติกาไหม

ขสมกได้สั่งให้ผู้ประกอบการทั้งสี่บริษัท
ขึ้นทะเบียนรถและทะเบียนคนขับรถทั้งหมด

รวมทั้งให้อบรมพนักงานก่อนปฏิบัติงานเป็นประจำทุกวัน
นอกจากนี้ขสมกจะส่งสายตรวจไปสุ่มตรวจ
การให้บริการของรถเมล์สายแปดให้มากขึ้น
เพื่อติดตามควบคุมประพฤติอย่างใกล้ชิด

จะพิจารณาการต่อสัญญาเข้าร่วมเดินรถ
หรือยกเลิกสัมปทานการเดินรถ
ขวัญโมชา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน